ใครนะคะผู้ชายกับผู้ชายอยาก มีลูก ผู้ชายผู้ชายที่เป็นผัวผัวมีมีผัวกับเมีย
ทิ้งน้องสาวคุณด้วยนะ ใช่

นี่ไงเขาแต่งงานกันรู้เรื่องใช่ไหม
คือเขามีความรู้สึกว่าพอเขาแต่งงานไปแล้วเขามีความสุขสบายใจ
สิ่งเขาสบายใจมากคือเขาบอกว่า
การเดินไปสวนสาธารณะหรือไปที่อะไรที่ไหนเนี่ย
คนก็มีความรู้สึกว่าต้อนรับเขา

เดินเข้ามานะหอมแก้มเขาเลย

แม่ แม่ดีใจมากเลยที่หนูเนี่ยทำเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
ทำให้แม่เนี่ยพูดกับลูกได้อย่างเปิดอก

จะได้เข้าใจ เออประมาณอย่างนั้นนั่นแหละ
เป็นต้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ที่เขาแต่งงานกันเนี่ยสาเหตุอะไรรู้ป่ะ

ห้าร้อยก็รู้ทั้งประเทศแล้ว พี่เขาบอกว่าพี่อย่าไป

ห้าร้อย เอาแองจี้เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
โอ้โหเป็นกระเทย เป็นผู้หญิงตัดผมสั้นค่ะ

มาฟังผู้ชายกับผู้ชายคนนี้เขาดีกว่า

ตลอดระยะเวลาที่เขาคบกันมาเจ็ดหรือแปดปี

ในที่สุดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า

ความรู้สึกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ

จนในที่สุดเนี่ยนะเขาคิดว่า

มึงเสือกไปดูคนอื่นเขียนมา
เดี๋ยวกูจะบอกให้หยุดเขียน ไว้ไว้ไว้
เราอยากอยู่กับเขาจนวันตาย

ก็เลยบอกกับเขาว่าแต่งงานกันเถอะ

ก็อย่างนี้พอแต่งงานกันได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม

ไปพูดบอกว่าแกน่าจะมีลูกนะ

มันก็น่าจะอยู่เหมือนกันนะนะว่า
และตอนนี้เนี่ยจะใช้ไข่ใครดีอะ

ของวูดดี้หรือว่าไข่ของโอ๊ต

คือสองคนมันคล้องไม่ได้เพราะมันไม่รู้จะเข้าทางไหน

บอกว่าจะใช้ไข่ไข่ก็เลยคุยกัน
หาคนที่จะมาอุ้มบุญ นะหาคนอุ้มบุญอืม อือๆ ๆ

เขาก็บอกว่า มีผู้หญิงที่อยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุดเลยไปตก ที่

เออพ่อก็เป็นเพื่อนสนิทกันไงแล้วเขาก็เลยบอกอย่างนี้บอกว่าเออเขาก็พูดกันนะขอร้องบอกแม่เอาไหมอะไรอย่างเงี้ย

ยัดทั้งสองคนใส่เข้าไปเลย มันพูดงี้นะ เออบอกเอายัดยัด หืออ๋อเหรอคะ

ไปเลยมาแล้วของใครแข็งแรงก็ไปปักแหม เจอกันไปก็ว่าไปแต่แต่ตัวฝ่ายคุณกะละแมนี่
เขาโอเคด้วยไหมคะ แม่บอกกูไม่ไหวนะ
ไม่ไหว ไม่ยังไม่ถึงตรงนั้นตอนนี้เขาคุยกันคำไม่ไหวนะ

ไงเออ แต่พี่เมย์อยู่เวียดนาม
บอกว่าก็ไม่รู้ก็เห็นว่าเป็นคนสุขภาพดี
ก็เลยอยากที่จะให้มาอุ้มบุญให้นู่นนี่นั่นต่างนานา
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะแม่เนี่ยมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก
แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยคุยกันอะไรอย่างนี้คำ

ตอนนี้แม่เนี่ยน้องสาวชิ้นนี้เขาอยู่นี่
เวียดนามก็ไปเที่ยวกันนู่นนี่ต่างนานา
นางก็เลยลงไอจีมาบอกว่า

ฉันจะท้องให้ผัวฉัน
นี่กูอยู่เวียดนามเลิกไลน์มาถามกันได้แล้ว

แต่จริงเนี่ยนะเอาแมนเนี่ยถึงแม้จะเป็นเพื่อนสนิทเนี่ย
ให้แม่มันท้องสงสารมันเหมือนกันนะ

เพราะไหนเนี่ยแมมจะไม่มีผัวไง เออไอ้วูดดี้บอกว่า

วันหนึ่งมันอาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้
แต่จริงแล้วในข้อกฎหมายก็ท้องไม่ได้อยู่แล้ว

เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคนที่อุ้มบุญได้ตอนนี้กฎหมายที่ออกมาคือว่า

ก็สมมุติว่ามีน้องสาวหรืออะไรอย่างนี้

ต้องมีทะเบียนสมรสแล้วเราไม่มีลูกเนี่ย
ถึงไม่ขอให้น้องสาวของพี่หรือน้องสาวของหนุ่มเนี่ย
ไม่ติงต้องใช่ไหม เออหรือเป็นญาติสนิทหรือ

ของพี่ออกมาหมายถึงไข่ไม่ใช่ไข่ที่พี่เอาออกไปทิ้งไปแล้วนะ